นี้ดิฉันจะไม่ต้องอ่าน เดี๋ยวจะให้ดูค่ะรถกระบะคันที่ติดกล้องกับ
รถกระบะคันขาวพยายามจะแซงกันแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะสุดท้ายใครต้องรับเคราะห์ค่ะ

รถ ยังขับกันอยู่เหรอ โอ้ อ๋อมอไซค์ โอ้ย
เห็นไหม คุณเคยหันกลับมามองคนอื่นเขาบ้างไหม
ไม่คุณแต่คือเรื่องนี้นะคนตำหนิทั้งสองฝั่งเลยนะ
ทั้งกระบะขาวที่จะแซงรวมถึงกระบะคันที่ติดกล้องด้วยค่ะ
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหม
คนที่ต้องรับเคราะห์เนี่ยคือ มอเตอร์ไซค์ที่อยู่ซ้ายสุดตรงไหล่ทางครับ
ก็ใช่ไงก็คือไอ้สองคันนี้มันเห็นบ้างไหมเนี่ย
ว่าคนเขาเดือดร้อนอยู่ข้างหลังเนี่ย นี่คือ มีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์
แต่คนที่เอามาโพสต์ก็คือคนที่ติดกล้องนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็มาเยอะ เห็นไหมว่ากระบะคันขาวเนี่ย
เขาพยายามที่จะแทรกเข้ามาคันที่ติดกล้องก็บีบแต่ยาว
ไม่ยอมที่จะให้แทรกแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ข้างหน้าถนนเนี่ยมันก็ถูกบีบมาจนกระทั่งมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาขอบทางด้านซ้ายเนี่ย
หลบเสียหลักลงข้างทางคนที่คนขี่คนซ้อนเนี่ย
ก็ถลอกปอกเปลือกได้รับบาดเจ็บงานนี้นะคะ
รถกระบะคันที่มีกล้องเนี่ยเขาจอดรถลงไปดู
แล้วก็พาไปแจ้งความที่สพนดินแดงที่บุรีรำ
ส่วนกระบะคันขาวก็แบบที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปคือเขาขับไปเลย
พอเขาเอาคลิปมาโพสต์นี้ เขาบอกว่าอยากตามรถกระบะขาวคันนั้น
แต่เราก็ห่วงน้องมอเตอร์ไซค์ที่โดนลูกหลงไปด้วย แล้วคนโพสต์ก็บอกอีกด้วยนะคะ
บอกว่าใครรู้จักคู่กรณีให้ช่วยบอกหน่อย
ที่บอกว่าชาวเน็ตตำหนิกระบะทั้งสองคันเพราะอะไรคือคันขาวเนี่ยที่พยายามมาแซงอะ
ผิดเต็มอยู่แล้วคือแซงตรงเส้นทึบสีเหลือง
แต่ส่วนหนึ่งตำหนิเจ้าของคลิปคือคันที่ติดกล้องหน้ารถ
บอกว่าเอาจริงกระบะคันที่ติดกล้องหน้ารถคุณก็มีน้ำใจก็จบนะ
เพราะว่าอะไรเห็นไหมว่าคุณขับห่างจากรถเก๋งคันข้างหน้า
แต่พอกระบะขาวจะแซงเหมือนกับคุณเนี่ยพยายาม
ให้แทรก เออไม่ยอมให้แทรกอะแล้วก็บีบแตร
ซึ่งเหยียบคันเร่งไม่ให้เขาเข้าอีกถ้าเกิดว่ามีน้ำใจปล่อยให้เขาไปเนี่ย
อาจจะจบแล้วก็ได้เอ อ มันจบจบซะ นะ นะครับอะนี่เรื่องราวบนท้องถนนนะครับ